สำหรับกัปตันยูหรือว่านุ่มทรงจุงกิ

ซึ่งหนุ่มทรงจุงกิได้เดินทางมาถึงประเทศไทย

ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศที่แฟนคลับมารอต้อนรับกันแน่น

บางรายนี่เขาบอกว่าถึงขั้นมารอกันตั้งแต่บ่ายเลย
เพื่อที่จะได้เห็นหน้าอย่างใกล้ชิดนั่นเอง

จริงแล้วหนุ่มทรงจุงกีเองก็ถือว่า
ด่งดังมากไปทั่วเอเชียเลยนะคะ
และที่โด่งดังสุดก็คือจากซีรีส์เรื่องล่าสุด
กับการรับบทเป็นกัปตันยูชีจินนะคะ
ซึ่งก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามแล้วก็ความรักนะคะ
ระหว่างกัปตันยูแล้วก็หมอคังนะ

ก่อนที่หนุ่มทรงจุงกิจะมารับบทเป็นกัปตันอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
หนุ่มทรงจุงกิเขาเข้ากรมรับใช้ชาติมาก่อน
หลังจากที่ออกจากกรมปลดประจำการออกมา
ก็รับแสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย

ในชีวิตจริงเนี่ยก็ถือว่ารับใช้ชาติมาแล้ว
แล้วก็มารับบทบาทในการรับใช้ชาติเป็นรั้วของชาติด้วยนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีผลงานด้านโฆษณามาแล้วหลายต่อหลาย ชิ้นนะคะ ใช่
แจ้งเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ถือว่านานมาแล้วนะ
ทั้งโฆษณาพิธีกรเยอะแยะมากมายเลย
แต่ว่าเรื่องนี้เรียกได้ว่าโด่งดัง
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสามีแห่งเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์เองก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งในวันเสาร์นี้นะคะ
หนุ่มทรงจุงกิเขาจะมาจัดงานแฟนมิตติ้งกับบรรดาแฟนชาวไทยนี่แหละค่ะ
ใครที่มีบัตรแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเพราะว่าบอกเลยว่าดิฉันไปอย่างแน่นอน
ซื้อบัตรด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
คอยมานานแล้วนี่คือแฟนคลับของกัปตันยูตัวจริงนะคะ